คุณผู้ชมครับเพจดังออกมาเปิดเผยคลิปนี้
เป็นคลิปที่ พระ ใช้ปากกระทำอนาจารย์ให้กันครับคุณ
ครับ คลิปนี้นี่คือจะมีพระสองรูปนะฮะคาดว่าเป็นกุฏิ

อาจารย์ให้โดยมีคนที่สามถ่ายคลิปครับ คลิปนี้เพจ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็บอกว่านำเรื่องของสมาชิกที่ส่งให้หลังไมค์มาเล่า
ใส่สบงแล้วทรงเป่าปี่ช่วงนี้กำลังมาแรงไม่ใช่ครูบาที่ขอนแก่นนะน่าจะอีกรูปหนึ่ง
ทำไมยังกลับมาบวชได้อีก คือต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยนะครับ ครูบารูปนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
แต่พบว่า หลวงตานะฮะนะฮะหลอกตาตัวเองว่าเป็นกรรมฐานซะด้วยนะครับ
ฝากพิจารณาด้วยถึงจะไม่ใช่ครูบาไก่ก็ตามอันนี้เป็นข้อความที่โพสต์นะคุณผู้ชมนะ
เพื่อความกระจ่างและให้ความเป็นธรรมนะครับทีมข่าวจึงลงพื้นที่ไปที่วัดศิลาดาดที่ภูเขียว
ชัยภูมิครับตามที่โซเชียลมีเดียกล่าวอ้าง
ไปพบกับพระธีรพล ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดนะ
พาทีมข่าวเดินดูรอบกุฏิก่อนทั่ววัดก่อน
ก็ไม่พบว่าลักษณะคล้ายกับในคลิป
ท่านเจ้าวาดยืนยันว่าไม่ใช่ไม่ใช่ท่าน
ตามที่โลกออนไลน์เสนอและตั้งข้อสงสัย
เพราะท่านจำบรรษาอยู่ที่วัดกระทั่งได้เป็นเจ้าวาด
นะฮะหมายถึงอยู่ที่วัดนี้นะครับ
อีกทั้งไม่ได้รู้จักกับพระทั้งสองรูปในคลิป
ให้ลองสังเกตดูที่หน้าผากก็ได้
พระรูปดังกล่าวนะฮะกับท่านเนี่ยหน้าผากไม่เหมือนกันครับ
นางดอกจันทร์พิมสารานอายุห้าสิบปี
ชาวบ้านที่อยู่หน้าวัดยืนยันอีกเสียงว่า

ผู้สื่อข่าวก็ให้ดูยืนยันว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ผู้สื่อข่าวให้ดูใช่ไหมลองนึกดีใช่ไหมไม่ใช่
จากนั้นทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่วัดป่าหนองดินดำ
ตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
แชร์ว่าคล้ายกับพระในคลิปเนี่ย
จันทิพย์ท่านบอกว่าท่านเห็นคลิปนี้มาหลายปีก่อน
เป็นการส่งต่อกันมายืนยันก็ไม่ใช่ทันเหมือนกัน
อาจจะมีคนใส่ร้ายแล้วนำคลิปนี้ไปบอกนักข่าว
อยากจะเตือนนักข่าวว่าควรไตรตรองนะครับ

คิดว่าน่าจะนำภาพมาจากเฟซบุ๊กนะครับ
แล้วประติดประต่อทำให้ท่านเสียหายครับ
ขอยืนยันว่าไม่ใช่เป็นคลิปอัตมา
เพราะว่าอาจจะมีคนใส่ร้าย
เขาก็เอาไปแจ้งนักข่าวอย่างนี้
แต่สิ่งหนึ่งก็ควรจะ

ว่าข่าวควรจะไต่ตองดูก่อน

แต่ว่าบุคคลในนั้นมันไม่ใช่อัตมาแน่นอน
นักข่าวใช่ไหม แสดงว่ารอไว้แล้ว นี่ห่มผ้าขาว